คุณผู้ชมฮะที่มุกดาหารเกิดเหตุฮะ

กลุ่มหนึ่งกลุ่มใหญ่เลยนะยี่สิบคน
อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มคนน้อยมีกันแค่สี่คน

ปรากฏว่าพอทะเลาะกันกลุ่มคนน้อยสู้ไม่ได้
ชักปืนออกมายิงใส่เลย
และคนที่ชักปืนเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบด้วยนะ

โอ้โหในคลิปนี้ได้ยินเสียงทั้งผู้ชายโอ้ย
แล้วก็ผู้หญิงร้องกรีดร้องนะฮะ
นี่ฮะเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกัน

ฝ่ายหนึ่งมากันถึงยี่สิบคนนะ
อีกฝ่ายมาประมาณแค่ สามสี่ คน

ชายในกลุ่มจึงชักปืนออกมาขู่

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อตรงตลาด
หน้าตลาดที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนะฮะ
คลิปนี้ก็เป็นคลิปหลักฐานได้เป็นอย่างดีนะครับ

สอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์

เล่าให้ฟังบอกเหตุการณ์เนี่ย

ตีสามคือวัยรุ่นสองกลุ่ม

แล้วก็กลุ่มที่ตนเองรู้จักนั่งเปิดเพลง

บริเวณหน้าตลาดฝั่งตรงข้ามร้านสะดวกซื้อ
ส่วนอีกกลุ่มนั่งอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
กลุ่มนั้นมีคนน้อยมีผู้หญิงสามคน

แต่มีอาการเมาส่งเสียงดัง
ทีนี้ครับทางคนที่เราไปคุยด้วยนะครับ

พอฝ่ายนั้นส่งเสียงดังใช่ไหม
ก็เลยนี่เดินเข้าไปหา
ก่อนเกิดเหตุรุมทำร้ายกัน
และชายที่ถูกรุมคือผู้ชายคนเดียวในกลุ่มคนน้อย
ถูกรุมก็เลยชักปืนออกมาไล่ยิงนะครับ
ตัวของผมเองก็ต้องวิ่งหนีเหมือนกัน
โชคดีที่เขายิงแล้วกระสุนมันด้าน
หรือไม่รู้ยังไงมันยิงไม่ออกครับ
แล้วก็รู้ว่าคนที่ชักปืนยิงเป็นตำรวจ
แต่ว่าแต่งกายนอกเครื่องแบบอยู่นะอยู่สพแห่งหนึ่ง
ในตำบลบ้านค้ออำเภอคำชะอีด้วยนะครับ
เปิดเพลงครับเสียงดังอะไรของเขาเขาน่าจะเมามากอะแหละจริง

อืมเขาก็โวย
วายแล้วก็เดินเดินมาหาพวกผม ผมก็ดึงเขา

สู้เหวี่ยงสู้ผมไม่รู้ว่าเขามีปืน

วิ่งเข้ามาข้างใน วิ่งเข้ามาข้างในแล้วผมก็ตามเข้ามา เขาฟักปืน อืม อืม ขอมา
ขึ้นขึ้นลำ ลำมาแล้ว ทีนี้ปืนมันไม่ออก ครับ วิ่งวิ่งหนีออกไป อ่า ครับ อ่า
ส่วนคนถ่ายคลิปก็คือนางสาวส้ม

เพราะว่าชายที่อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ

รับว่ากลุ่มของเธอเองเป็นฝ่ายเริ่มก่อนก็จริง

โดยถูกท้าแล้วก็ถูกถามว่า

ก่อนจะเกิดเหตุการณ์เข้าไปหาเรื่องแล้วก็ไล่ยิงกันนะครับ
วันนี้ทางผู้เสียหายจะเข้าแจ้งความที่สพนสูงนะฮะ
เพื่อจะให้นำตัวชายคนดังกล่าวมารับผิดชอบ
แล้วก็รู้ว่าผู้ชายคนดังกล่าวที่ชักปืนแล้วก็เหนียวไกลแล้ว
แต่ว่าปืนมันด้านปืนไม่ลั่นเนี่ยนะครับ

ซึ่งทีนี้ผู้เสียหายเขาก็กลัวไง
กลัวเรื่องของคดีนะครับ
แล้วก็กลัวเรื่องของความยุติธรรมอะไรต่างนานานะครับ
ก็จะไปแจ้งความกันไว้ก่อนนะครับ ค่ะ